ตื่นเช้าเราก็ต้องมาจิบกาแฟใช่ไหมล่ะ
และจะดีไหมล่ะถ้าได้จิบกาแฟกับบรรยากาศดีแบบนี้ครับ
เอ้า ฮารามิ น่ารักจังเลยอะ
ฟังแล้วอาจบางคนไม่คุ้นหูแต่บางคนถ้าคุ้นหูคุณจะรู้ว่าที่นี่คือ ชานัมเบอร์วัน

ว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะไปกันกับร้านร้านนี้ครับ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นร้านที่ถ้ามีโอกาสคุณต้องไปกันดูนะ

ให้อ่านตามนี้นะชื่อเขาประมาณเนี้ย
เออระมิงระมิงระมิง
เอ๊ะยังไงล่ะแล้วอยู่แถวไหน

อินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัด

พันเมตรพันเมตรจากระดับน้ำทะเล

บรรยากาศก็ดีด้วยเขาบอกว่าไร่ชาแห่งเนี้ย

ของเชียงใหม่มานานกว่าแปดสิบปีแล้ว

แต่คนในพื้นที่คนที่เขารู้จะรู้ดีว่าตรงนี้แหละ
แหล่งผลิตชาชั้นยอดเลยล่ะครับเขาบอก
ว่านอกเหนือจากชาแล้วนะกาแฟของเขา
ก็คุณภาพดีแล้วคาเฟ่ตรงนี้เหมือนเป็นจุดเช็คอินไม่ว่า
จะเป็นบันไดขาวที่เดินขึ้นไปจิบกาแฟยกแก้วอย่างนี้เหมือนกับว่าชูแก้วชนกับท้องฟ้า
แตะขอบฟ้าอยู่แล้ว จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
อันนี้โยกกันอย่างนี้ก็ได้คุณผู้ชม
โอ้โหหวัดเสียวเหมือนกันนะคะ
แต่คุณได้ดูบรรยากาศดีไง

เป็นผมผมไม่กล้า ผมเป็นคนกลัวความสูง
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ายังมีอีกนะ

ป้ายเนี่ยได้เขียนคำประทับใจต่าง

ส่วนใหญ่เขาจะเขียนว่าขอให้กลับมาอีก
เพราะว่าที่นี่สวยประทับใจครับ
ใครอยากไปจิบชาก็ไปกันได้นะฮะ

สัมผัสบรรยากาศสวยงามที่นี่ร้าน

จนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น

เช้าน่าจะดีที่สุดถ้าในความคิดผมนะ

ชาระมิงเนี่ยได้รับมาตรฐานการจัดการ
กระบวนการผลิตชาที่โลกยอมรับ
มาตรฐานออร์แกนิคทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะ
เปิดตลาดสู่ต่างประเทศมากมายนะคะ
บอกเลยว่าเขาประนีตทุกขั้นตอนตั้งแต่การเก็บเกี่ยวผลผลิตเลย
นี่ชาของบ้านเราก็ไม่แพ้ที่ไหน
ชอบดื่มชาทานชาผมก็ต้องไปลองที่นี่นะ
ต้องลองนะมัวแต่ว่านึกถึงว่าเราไปทานชาต่างประท่งต่างประเทศ
ลองนึกถึงชาหรือว่าเมล็ดกาแฟในประเทศไทย
ก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะคะ